คุณผู้ชมครับมาดูข่าวใหญ่ข่าวนี้
คือเป็นภาพที่ถูกบันทึกไว้ได้
เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมวันอาทิตย์นะครับ
ตำรวจโดยรองสารวัตรปราบปรามของสพภักดีชุมพลจังหวัดชายภูมิ
ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าระงับเหตุ
ชายเมายาบ้าคุ้มคลั่งในพื้นที่บ้านแหลมทอง
เพราะได้รับแจ้งมาแบบนี้ว่าผู้ชายคนนี้เมายาบ้าคุ้มคลั่ง
ถืออาวุธเป็นไม้ยาวกว่า๑เมตรนะครับในการไล่ตีชาวบ้าน

ปรากฏว่าเป็นภาพที่ตำรวจถูกชายคนนี้ถีบ
แล้วก็ชายคนนี้ใช้ไม้หน้าสามในการตีเข้าไปที่หัวของ
รองสารวัตรปราบปรามสพภักดีชุมพลจังหวัดชายภูมิ

และหลังจากที่ตำรวจถูกตีนะครับ
ตำรวจนายอื่นรวมถึงชาวบ้าน
ก็เข้าไปร่วมกันในการจับกลุ่มชายคุ้มคลั่งคนนี้

แต่ปรากฏว่าชายคนนี้เสียชีวิตในห้องขัง
ใช่ค่ะคือทีแรกมันออกมาแค่คลิปนะ
แล้วเราก็มีข้อมูลว่าแค่อยู่ที่พักสพภักดีชุมพล

แต่ข่าวมันออกมาเรื่อยเลยคุณผู้ชม

นายวายุที่ถูกคุมขังอยู่ในห้องขังเสียชีวิต
โดยที่ทางญาติยังติดใจสงสัยการทำหน้าที่ของตำรวจอยู่นะครับ
นางแดงเท้าบุตรป้าของนายวายุกัญญประสิทธิ

ชายที่คุ้มคลั่งทำร้ายตำรวจในคลิปนี้นะคุณ

เห็นชายที่คุ้มครั่งใส่เสื้อสีขาวไหมฮะถือไม้หน้าสามอยู่นะครับ
เขาถูกพยายามที่จะถูกจับกลุ่ม
ตำรวจที่ไปจับกลุ่มและนอนสลบอยู่บนถนน
คือรองสารวัตรปราบปรามสพภักดีชุมพลจังหวัดชายภูมิ
นะครับ โอ้โหโดนถีบด้วยนะคะ

แต่ที่วิ่งถอยหลังมาคือไม่ได้ทำร้าย
พยายามควบคุมตัวชายคุ้มคลั่งคนนี้
ร้อยตำรวจตีวิทยาอาทหารนะครับ
ล้มลงไปถูกชายคลุ้มคลั่งใช้ไม้หน้าสาม
ทุบตีไปที่ศีรษะ สองถึงสาม ครั้ง
จากนั้นนะครับตำรวจแล้วก็ชาวบ้านก็
รวมกันในการจับกลุ่มนายวายุกัญญประสิทธิ์
แล้วก็เข้าห้องขังในที่สุดแต่เสียชีวิตนะครับ
คุณป้าของนายวายุนะครับ
เล่าให้ฟังว่านายวายุอาศัยอยู่กับเธอที่บ้าน
วันเกิดเหตุเธอไม่ได้อยู่ที่บ้านเพราะไปทำงานกระทั่งมารู้ว่า
จับ แล้วนำตัวมาขังที่สภ.ภักดีชุมพล คุณป้าก็เลยเดินทางไปเยี่ยม แต่พบว่าหลานถูกมัดมือมัดเท้านอนอยู่ในห้องขังและบาดเจ็บ
คือมีเลือดออกเต็มใบหน้าตาบวมปูด
คุณป้ารู้สึกเป็นห่วงมากนะครับเกรงว่าหลานจะเสียชีวิต
ขอให้ตำรวจนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่าตำรวจปฏิเสธไม่ยอมนำตัวส่งโรงพยาบาล
ป้าของนายวายุก้มลงกราบขอร้องที่เท้าของตำรวจเลยนะ
คุณป้าบอกแบบนี้แต่ตำรวจใช้เท้าเขียมือเธอออก
ของนายอ๊อฟนะครับก็บอกว่าหลังจากที่หลานถูกตำรวจจับ
ก็ได้มาเยี่ยมดูอาการพร้อมกับนำข้าวแล้วก็ยามาให้

ซึ่งเธอเห็นสภาพแล้วรู้สึกสงสารหลานจับใจเลย
ขอให้ตำรวจนำตัวหลานส่งโรงพยาบาล

พร้อมกับบอกว่าหมดเวลาเยี่ยมแล้ว
คุณอาก็เลยตัดสินใจกลับบ้านกระทั่งรุ่งขึ้น
ก็รับทราบข่าวว่าหลานชายเสียชีวิตอยู่ในห้องขังแล้วนะครับ พี่สาวเลยบอกว่ากราบ ขอกราบ
ก็กลับให้ไหว้ก็ไหว้เขาว่าอย่างนี้ขอป้อนยาก่อน
ทำไมไม่พาไปหาหมอเขาว่าอย่างนี้ เลือดมันไหลไม่หยุด เลือด
เขาก็เอาตีนเขียงอย่างเงี้ย ตำรวจนะคะ เขาให้ออกมาเขาไม่ให้อยู่ในนั้น
ทำไมที่ตำรวจถึงส่งโรงพยาบาลได้ ใช่ไหมคะ เพราะเขาทำร้ายตำรวจ

คือตำรวจก็อ้างกับญาติว่านายวายุไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วก็ยังไม่ยอมเปิดเผยรายละเอียดใด
เกี่ยวกับเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
รวมทั้งผลการชนะสูตรศพของแพทย์ด้วยนะครับ

เพราะว่าจริงโรงพยาบาลพักดีอยู่ห่างจากสพ

ยังเชื่อว่าไม่ได้ส่งตัวไปโรงพยาบาลนะคะ
ครับขณะที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานสามจังหวัดชายภูมิเนี่ย
ตรวจหาหลักฐานภายในห้องขังบนโรงพักษพภักดีชุมพลนะครับ
ซึ่งพลตำรวจตรีสุภากรคำสิงนอก
รักษาการบรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๓
ระบุว่าตำรวจยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตของนายออฟ
เรื่องต้นได้รับรายงานว่านายออฟหมดสติภายในห้องขัง
ตำรวจจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลภักดีชุมพลและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากนั้นนะครับได้ส่งศพไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ส่วนสาเหตุที่ไม่ส่งตัวนายออฟไปรักษาที่โรงพยาบาล
ยืนยันนะครับว่าพ่อของนายออฟร้องขอไว้
เพราะเกรงว่าลูกชายจะคลุ้มคลั่งแล้วก็ทำร้ายผู้อื่นอีก
ส่วนเรื่องของอาการบาดเจ็บของร้อยตำรวจตีวิทยาอาทหาร
นำกำลังเข้าจับกลุ่มนายออฟ
แล้วก็ถูกนายอ๊อฟถีบล้มลงกับพื้น
และถูกไม้หน้าสามทุบตี
ภาพนี้จังหวะนี้นะคุณถีบล้มไปแบบนี้
นายออฟเขาเอาไม้ทุบตีจนสลบเหมือดอยู่กลางถนน
ตอนนี้อาการนะครับก็มีเลือดคั่งในสมอง

แล้วก็เมื่อวานนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชายภูมิ
และปรากฏว่าหมอบอกอาการสาหัสนะครับ
ก็ต้องมีการประสานเฮลิคอปเตอร์บินด่วน

แล้วก็ทางด้านของพบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
เดินทางเข้าเยี่ยมอาการของร้อยตำรวจตรีวิทยา

คดีนี้จะต้องกำชับ

ในการที่จะสอบสวน
รวมถึงในการที่จะชี้แจงต่อประชาชน
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายอ๊อฟด้วยนะครับ

พ่อของนายออฟนะให้ข้อมูลบอกว่า
เห็นไหมผู้ชายเสื้อน้ำเงินที่ไปจับในออฟเนี่ย

ใช่ครับไม่ใช่เป็นการรุมประชาธรรมจากชาวบ้าน
เออแต่ว่าที่ลูกมีอาการคุ้มคลั่ง

แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อาของผู้ตายเนี่ย

คือตำรวจมีอาการเหมือนกับเมาสุรา
แล้วก็พูดว่าคนแบบนี้ควรปล่อยให้ตายไปก็ดี
อันนี้เป็นข้อมูลจากอาของผู้ตาย

รายละเอียดทั้งสองฝ่ายครบถ้วนด้วยนะคะ

ร้อยตำรวจตรีวิทยาร้อยตำรวจตรีวิทยาก็ยัง

ให้ทางพบตรได้ฟังได้นะครับ